สวัสดีครับทุกคน
เคยฟังเพลงนี้ตอนเป็นเด็ก
แต่จะมีสักกี่คนที่ยังนำสิบข้อจากเพลงนี้มาใช้ตอนเป็นผู้ใหญ่
ย้อนมองกลับไปที่ตัวเอง เราเป็นผู้ใหญ่ที่ดีพอจะสอนเด็กแล้วหรือยัง
นายกรัฐมนตรีคือผู้นำรัฐบาล ประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมาสอนเราผ่านประโยคที่ว่า
การบริหารราชการแผ่นดินไม่เห็นจะยากตรงไหน
คำพูดนี้โดนพิสูจน์มาแล้วว่ามันไม่จริง
เพราะไม่ใช่ใครก็ได้ที่เหมาะสมมาทำหน้าที่นี้
คนดีเพียงพอจริงๆไหมที่จะมาเป็นนายกที่ดีได้
แล้วจริงๆนายกที่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้นำควรมีหน้าที่อย่างไร
ข้อที่หนึ่ง มาจากฉันทามติ มีที่มาถูกต้องจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย เป็นเอกฉันท์จากเสียงส่วนใหญ่ ไม่ใช่จากอำนาจนอกรัฐธรรมนูญ
ข้อที่สอง ไม่ยึดติดตัวบุคคล เชื่อในระบอบประชาธิปไตย ไม่บริหารประเทศด้วยบารมีเพียงอย่างเดียว แต่การทำงานต้องตั้งอยู่บนหลักการประชาธิปไตย
ข้อที่สาม ไม่หลีกเลี่ยงการถูกตรวจสอบ ถอดถอนพ้นตำแหน่งได้ ยอมรับการถูกตรวจสอบ ระบบประชาธิปไตยมีกลไกรัฐสภาและองค์กรอิสระ เมื่อระบบคัดคนเข้ามาดำรงตำแหน่งได้ ระบบก็คัดคนออกจากเก้าอี้ได้เช่นกัน
ข้อที่สี่ ทำงานการเมืองอย่างมืออาชีพ การบริหารประเทศไม่ใช่เรื่องง่ายดายเหมือนใครพูดกัน การมีผู้นำประเทศที่ไม่ใช่นักการเมืองอาชีพ ไม่ใช่รัฐบาลพลเรือน สร้างปัญหามากกว่าประโยชน์หลายยุคหลายสมัย
ในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน ผมไม่เห็นจะยากตรงไหนในการที่จะบริหาร
ข้อที่ห้า รับมือวิกฤตแข็งขัน
เป็นผู้บริหารที่รับมือได้ทุกสถานการณ์ สร้างความเชื่อมั่น ความไว้วางใจให้คนในชาติ
รู้จักสร้างโครงสร้างและกลไกต่างๆ เพื่อนำมาใช้งานแก้ปัญหาได้ถูกจุด
ข้อที่หก รู้จักเป็นผู้พูดและผู้นำ
ไม่ลืมเป็นผู้ฟังและผู้ตาม
นายกมีหน้าที่ตัดสินใจ ต้องมีความเด็ดขาด มีความเป็นผู้นำ
และ ในขณะเดียวกันต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ พร้อมรับฟังทีมงานและเสียงของประชาชน พี่น้องต้องมีสติ
โปรดฟังอีกครั้งเสียงประชาชนนะจ๊ะ
ข้อที่เจ็ด ไม่หมกมุ่นใฝ่ความชอบ ยืดอกรับคำวิจารณ์
ไม่ถือคนชมในผลงานใดๆเป็นที่ตั้ง
แต่ต้องยอมรับฟังคำวิจารณ์ที่ชี้ให้เห็นจุดด้อยของการทำงาน
ทั้งในส่วนบุคคลและในนามรัฐบาล
ข้อที่ แปด ปกป้องประชาธิปไตยไม่นำไปสู่ทางเผด็จการ
ไม่ยึดกุมอำนาจไว้ในมือ
และไม่สร้างรัฐประหารเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจครั้งใหม่
ข้อที่ เก้า ไม่ยึดติดอำนาจ
นำรัฐบาลทำงานเพื่อประชาชน
ไม่สืบทอดอำนาจไว้ในกลุ่มคนของตน

ปฏิบัติกับประชาชนอย่างเสมอภาค
ให้เข้าถึงสิทธิและบริการของรัฐอย่างเท่าเทียม
ข้อที่สิบ ไม่ทำให้คนรู้สึกว่า
นายกที่ดีเป็นแค่นายกที่มี
แล้วคุณล่ะ คิดว่านายกเอ๋ยนายกดีในแบบคุณมีอะไรบ้าง